คุณผู้ชมฮะมาดูที่นครพนมกันบ้าง
มีเหตุโจรแสบย่องเข้าไปทุบกระจกบ้านของแม่ค้าออนไลน์

เห็นวงจรปิดด้านนอกบ้านชัดเจนเลย
รอบบ้านเห็นเลยเขาเดินไปเดินมาอยู่ตรงสนามใหญ่ของบ้านหลังนี้นะครับ

พอดูกล้องวงจรปิดนะทางเจ้าของเอาไปให้ชาวพี่น้องชุมชนได้ดู

ปรากฏคุ้นหน้าเพราะว่ามีรอยแผลเป็นอยู่ตรงหน้าผาก

นี่กล้องวงจรปิดก็เปิดเผยให้เห็นชัดเจนนะครับว่า
ภาพผู้ชายคนนี้อายุน่าจะประมาณสักสี่สิบปี
รูปร่างผอมสูงสูงประมาณสัก๑๗๐เซนติเมตรนะครับ
เสื้อยืดสีขาวคลุมทับด้วยเสื้อเชิดแขนยาวสีแดงเข้มนะครับ

โอ้เดินวนเวียนอย่างใจเย็นอยู่ตรงสนามย่าหน้าบ้านแบบนี้
แล้วก็ใช้กันไกลตัดย่าที่วางอยู่ข้างบ้านนี่แหละคุณนะ
แม่ไม่เอาอาวุธมาเองนะไม่ เตรียมมานะ ค่ะ
มาเอาของที่บ้านทุบกระจกหน้าบ้านตรงประตู
เข้าไปแล้วขโมยของครับได้อะไรไปบ้างคุณ
เงินสดนาฬิกาทองรูปภัณฑ์
รวมมูลค่ากว่าสองแสนบาท

แล้วก็ยังมีทองที่เจ้าของเขาเหมือนค้าขายออนไลน์ด้วย
เขาจะเอาเป็นของขวัญให้กับลูกค้า
เขาเก็บทองเล็กเอาไว้รวมแล้วหลายบาทนะครับ
นี่ฮะนางสาววันดานีผาอินหรือว่าเจ๊แววแม่ค้าออนไลน์
ทีมข่าวของเราเดินทางไปบ้านที่เกิดเหตุนะครับ
เป็นบ้านเดี่ยวบ้านใหญ่ตรงนี้ในชุมชนทุ่งสว่าง
คุ้มประชาสามัคคีเขตเทศบาลตำบลนาแก่อำเภอนาแก่

พบกับเจ๊แววเจ๊แววเนี่ยโอ้โหบอกว่ากลัวเลย
ตอนนี้ภาวะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วก็เล่าให้ฟังนะฮะว่าช่วงเช้าวันที่สี่สิงหาคม
ได้ออกจากบ้านไปทำธุระคุณ

เมื่อกลับเข้าบ้านเอ้ากระจกหน้าบ้านแตก

คาดว่าคนร้ายทุบกระจกแล้วก็มุดเข้าไปแล้วก็ถูกกระจกบาดแล้วฮะ

โอ้โหเงินสดหกหมื่นบาทนาฬิกาอีกสี่เรือน
ทองรูปภัณฑ์หายไปรวมแล้วสองแสนกว่าบาทนะครับ

แล้วก็เอาไปให้พี่น้องชาวชุมชนดูซิ

ปรากฏว่าเขาบอกว่าเห็นหน้าค่อนข้างจะชัดเจน
เบื้องต้นตำรวจสพนาแก่บอกว่ารู้ตัวผู้ก่อเหตุแล้วนะฮะ
เป็นคนในพื้นที่อำเภอนาแก่จังหวัดนครพนม
อยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานนะฮะเร่งติดตามตัว
แต่ทีนี้ทางคุณแววหรือเจ๊แวว

กลัวว่าจะมาทำร้ายเธอกับครอบครัว
ที่สำคัญนะคุณนะครั้งนี้ก่อเหตุเป็นครั้งที่สองแล้วนะครับ
ความคืบหน้าคือตำรวจรายงานอยู่อยู่ตลอดค่ะ
แต่ว่ามันตามไม่ทันสักที

ก็ได้เสื้อผ้าที่เขาใส่มาก่อเหตุนะได้มาแล้ว

เพราะว่าเมื่อวานพี่ก็ไปเจอกับญาติเขามาอยู่

แต่เจ้าตัวไม่เจอค่ะ
เราไม่ได้คาดหวังว่าจะได้ของเราคืนอยู่แล้ว

อยากเตือนให้ทุกคนระวังนะคะ
ระวังว่าคนนี้ถ้าเกิดว่าตำรวจจับไม่ได้
มันก็ต้องไปทำไปก่อเหตุอย่างอื่นอีก
กลัวที่สุดคือย้อนกลับมาหาเราอีกค่ะ

ก็คือเรามีลูกอาจจะมาทำร้ายร่างกายเรา
เพราะได้ยินมาว่าเขาเสพยา
เธอก็กลัวนะแล้วเธอบอกว่าได้ยินมาว่าเขาเสพยา

น่าจะเห็นว่าเป็นรอยแผลที่หน้าผาก
ชาวชุมชนบอกเนี่ยเป็นคนแถวนี้แหละนะครับ
ก็ล่าสุดนะฮะภูมิกับการสพนาแก่

แล้วก็ตรวจสอบวงจรปิดทั้งหลายทั้งแหล่

เพื่อที่จะเสนอสารออกหมายจับผู้ต้องสงสัยรายนี้แล้ว
เนื่องจากมีการสืบสวนรู้ตัวแล้วนะฮะว่าเป็นคนในพื้นที่นี่แหละครับ

เคยต้องโทษยาเสพติดเข้าเรือนจำถึงสองครั้ง
จะพ้นโทษออกมาไม่กี่ปีที่ผ่านมา

หลักฐานสำคัญแน่นอนวงจรปิด
เห็นรูปภัณฑ์ชัดเจนเชื่อว่าจะสามารถออกหมายจับได้นะครับ
ส่วนเบาะแสเพราะว่าผู้ต้องสงสัยอยู่ระหว่างการหลบหนี

ชาวชุมชนชาวบ้านเขากลัวกันอยู่นะครับ